วันนี้ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
มีมติรับหลักการวาระแรกของร่างพระราชบัญญัติ
ประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
โดยมีมติด้วยคะแนนเสียงให้ความเห็นชอบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เสียงต่อศูนย์เสียงนะครับ

ขณะที่น้ำมนตรีหัวหน้าคณะคอสชมาชี้แจงต่อสนช.
เป้าหมายและความจำเป็นที่ต้องขออนุมัติงบประมาณในปี หกสอง สูงถึง สาม ล้านล้านบาท

ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพัน

เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน หนึ่งแสนล้านบาท
มีเป้าหมายใช้เงินเพื่อการปฏิรูปในหลายด้าน
ลดปัญหาความเหลื่อมล้ำเพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน

ซึ่งนายกรัฐมนตรียืนยันว่า
การกำหนดวงเงินจำนวน สาม ล้านล้านบาท
ไม่ใช่การจัดสรรงบประมาณที่สูงและสิ้นเปลือง

ปีนี้ปีที่แล้วมัน สองเจ็ดห้า ปีนี้ขึ้นเป็น
ทุกคนหลายคนก็ออกมาพูดว่ารัฐบาลใช้เงินเปลือง
ใช้เงินมาสามสี่ปีมาแล้วเนี่ยใช้เงินเป็นหลายหลายล้าน

ว่าทำมาที่มันเพิ่มมาเพิ่มมาทำอะไร
เพิ่มมาใช้เพื่ออะไรเพื่อวันเพื่อแก้ไข
เพื่อทำงานในอดีตที่ยังคั่งค้างอยู่
เพื่อจะทำปัจจุบันให้มันพัฒนาขึ้น
ดูแลผู้มีได้น้อยได้มากยิ่งขึ้น

นะเพราะฉะนั้นมันจะเห็นว่ามันมีหลายกลุ่มงานด้วยกัน

แม้กระทั่งการจัดแผนทำแผนงานโครงการ

มีแผนงานระยะสั้นระยะกลาง
สั้นหนึ่งปีกลางสามปีระยะยาว

เพราะฉะนั้นการจ่ายเงินมันจ่ายเป็นงวด
เพราะไอ้ที่ปีที่แล้วเนี่ยจ่ายงวดหนึ่งไป
ปีนี้ไอ้ของเก่าเนี่ยงวดที่สองมันก็ต้องจ่าย
งวดที่สามนี่คือภาระผูกพันที่ตามมา
โดยกระทรวงศึกษาธิการยังคงได้รับงบประมาณสูงเป็นอันดับแรก
คือ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ล้านบาท
รองลงมาคือกระทรวงมหาดไทย สามแสนเจ็ดหมื่นสามพัน ล้านบาท
และกระทรวงการคลัง สองแสนสี่หมื่นสองพัน ล้านบาท
จำแนกตามยุทธศาสตร์เจ็ดด้าน มียุทธศาสตร์ที่น่าสนใจ
คือการปรับสมดุลและพัฒนาระบบบริหารจัดการภาครัฐ

พัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพคน
วงเงิน ห้าแสนหกหมื่นแปดร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท
และการแก้ไขปัญหาความยากจน

และสร้างการเติบโตจากภายใน สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านบาท
งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถือเป็นหัวใจสำคัญ
เพราะเม็ดเงินเหล่านี้จะถูกกระจายลงไปยังท้องถิ่น

ไม่ว่าจะเป็นโครงการประชารัฐไทยนิยมยั่งยืนและอื่น
สู่ประชาชนผู้มีรายได้น้อยเพิ่มเติม
เพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายในระดับล่างให้เกิดขึ้นโดยเร็วที่สุด

รัฐบาลได้อัดฉีดงบกลางปี สองพันห้า
เพิ่มเติมไปแล้วกว่า หนึ่งแสนล้านบาท
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับฐานราก
ไม่ว่าจะเป็นการยกระดับสวัสดิการ

และใช้การจ้างงานระดับพื้นที่
โดยมุ่งเน้นให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนหมุนเวียน

ต้องจับตาดูว่าท้ายที่สุดแล้ว

ที่ประโคมใส่ลงไปในระดับท้องถิ่น
ตอบสนองกลับมายังโจทย์ที่ท้าทาย

ในห้วงเวลาที่ประเทศไทยกำ
ลังนับถอยหลังเข้าสู่การเลือกตั้งได้จริงหรือไม่ รพีพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวี